คนที่อยู่บนอาคารสูงในกรุงเทพ

นี่ผอมนี่ผอม

เตรียมหนีเลยอะ

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นสองเหตุการณ์สองสถานที่นะครับ

นี่เหตุการณ์แรกอีกเหตุอันนี้เอาเขาทวิตไว้

เกิดขึ้นที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งนะ
เขาบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเตรียมพร้อมเลย

ใช่โดยเฉพาะบางคนพนักงานเนี่ยคุณ

เพิ่งมาเข้าที่ทำงานตอนเช้านะ

หมวกกันน็อกก็เตรียมกระเป๋าป้งกระเป๋า
ที่เป็นพนักงานที่เขาเตรียมกระเป๋าไว้

ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่นะ
คุณผู้ชมฮะต้องหาสาเหตุของแรงสั่นสะเทือน
แล้วก็ในพื้นที่ของนนทบุรีนะครับ
ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย

ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ประมาณสองร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
หรือเกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่ทะเลอันดามันฝั่งประเทศเมียนมา
อยู่ทางตอนใต้ของเมียนมาถ้าห่างจากกรุงเทพ
คือห่างห้าร้อยกิโลเมตรนะครับ
ขนาดความรุนแรง หกจุดศูนย์ คุณ หกจุดศูนย์
นะแต่อยู่ลึกไปใต้ท้องทะเลใต้ดินเนี่ยนะครับสิบกิโลเมตร

ลักษณะของแผ่นดินไหวแม้ว่าจะขนาดเยอะ หกจุดศูนย์ ก็ตามนะครับ
แต่ไม่ทำให้เกิดคลื่นซึนามิในท้องทะเลอันดามัน

แต่ก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน
มาถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรี
ซึ่งห่างจากจุดแผ่นดินไหวห้าร้อยกิโลเมตร
แรงสั่นสะเทือนจะรับรู้ได้นะครับบริเวณตึกสูงนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของผู้มนวยการกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะฮะ
พอประสานสังวานเดชก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้

ของผอ.กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของกรมอุตุหน่อยนะครับ
ขนาดความรุนแรงแมกนิจูดอยู่ที่ประมาณ หก หกจุดศูนย์ นะครับ
ในเกณฑ์นี้นะครับจะไม่ไม่ทำให้เกิดคลื่นสึนามิขึ้น
โดยระยะทางนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าร้อย
โลเมตร ดังนั้น ในหลาย ๆ พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะบนตึกสูงก็จะเกิดความรู้สึกสั่นไหวนะครับ
แต่ในเบื้องต้นนะครับไม่ สร้างความเสียหายให้กับ ประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร เออนะครับ
อนแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
แล้วก็สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว
ที่มีลักษณะการเลื่อนตัวตามแนวระนาบนั่นเองนะครับ
ส่วนนี้บรรดาที่มีการโพสต์มานะคุณนะ
น้องโรงเรียนโยธินบุรณะนะคะบอกว่าตึกสั่นค่ะช่วยด้วยเรียนอยู่ดีเนี่ยน้องเสียใจนะคะ
แล้วก็คนที่อยู่กลางเมืองเลยนะฮะอย่างตึกของศรีลมเนี่ย
ก็มีการโพสต์ภาพออกมาบอกว่าต้องออกมานอกอาคารก่อน
นี่ไงศรีลมสุรวงศ์รู้สึกตึกโยกลงมาจากอาคารเพื่อความปลอดภัย
ใช่นะครับเพราะว่าในช่วงเช้าคนเริ่มทำงานกันแล้วนะ

แล้วนี่คุณแฮชแท็กคำว่าแผ่นดินไหวกลายเป็นขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ
ใช่คุณผู้ชมฮะแต่ถามว่ามันจะมีผลอะไรตามมาไหมนะครับ
ในส่วนของผอกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวที่ให้สัมภาษณ์มา
แล้วก็ให้ข้อมูลต่อประชาชนบอกแบบนี้นะครับ
แต่ขนาดความรุนแรงมันไม่เท่าครั้งแรกแล้วนะครับ
ส่วนซึนามิไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่ทะเลอันดามันฝั่งเมียนมา
แต่ว่าก็ไกลจากทั้งเมียนมาไกลจากทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ